ในสวนยางที่นครศรีธรรมราชสุดท้ายถูกยิงเสียชีวิต
ก็เป็นฝาแฝดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
นะใครเป็นคนมาดักยิงเขายังเป็นปริศนาอยู่นะครับ
มาเจอศพกันแล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เกือบตีหนึ่งตีสองนี่แหละฮะ
พื้นที่สวนยางพาราในพื้นที่หมู่เก้าตะบนขุนทะเลอำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราช สพลันสกานะครับ
เจ้าของพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
สวนยางพาราตรงนี้ห่างจากถนนสามร้อยเมตรนะฮะ
ศพของนายทศพลชัยพฤกษ์ชื่อเล่นชื่ออู้นะครับ
อายุสามสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่ที่โคนต้นยางพารา
มีไฟฉายที่คาดศีรษะเนี่ยนี่ฮะ ที่อยู่แถวนั้นด้วยนะครับ
รองเท้าบูธนะฮะกางเกงสามส่วนที่สวมใส่อยู่บาดแผล
ที่ถูกยิงเข้าไปนะครับนายทศพลหรือว่าในอู้
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าหน้าอกซ้าย เป็นปืนลูกซองนะครับ
กระสุนมันก็เลยเข้าเป็นรูหลายรูนะฮะ มีที่หน้าอกซ้ายเนี่ยเจ็ดรู
ทะลุหลังไปสองรู ข้างตัวของเขามีมีดกรีดยางพารา
ตกอยู่เล่มหนึ่งนะครับ มีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอกนะครับ
ข้างศพก็พบใบจากตกอยู่สองใบด้วยนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ
จากการสอบสวนทำให้พบว่าเมื่อคืนนี้ นายทศพลออกจากบ้านมากรีดยางพารา
ตอนสี่ทุ่มครึ่ง คาดว่ามีคนมาแอบซุ่มอยู่นะครับ
พอเห็นเขาเดินมาก็ยิงใส่เลยนะฮะยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้าหน้าอกนะครับ
จากนั้นคนร้ายก็อาศัยความมืดหลบหนีไป
ตอนที่มาเจอศพเนี่ยก็คือแฝดผู้พี่ของเขามาเจอนะฮะ
แฝดผู้พี่ของเขาชื่อทศพรนะฮะ
น้องชายเนี่ยแฝดน้องเนี่ยมากรีดยางตอนสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
ส่วนพี่เนี่ยแฝดพี่เนี่ยออกมากรีดยางเหมือนกัน
แต่เขามาตอนตีสอง มาถึงก็เจอศพน้องชายแบบนี้ ค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นตำรวจตั้งปมสาเหตุเอาไว้สามเรื่องนะครับ
คือความขัดแย้งเรื่องของยาเสพติด

หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้ตายนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นภาพจากบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านของผู้ตาย
จะได้ยินเสียงช่วงเสียงปืนนะฮะ อ่านี่ เที่ยงคืนนี่
ไหมฮะเที่ยงคืนสองนาที คืนที่ผ่านมานะครับ

จากนั้นเที่ยงคืนแปดนาทีเนี่ย
จะมีรถกระบะสีดำขับผ่านหน้าบ้านหลังนี้

ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร

เพราะว่าถ้าปกติถ้าเป็นคนที่ไปยิงเขาตายอย่างนี้ใช่ไหม

หรือกลัวจะมีชาวบ้านได้ยินเสียงรถ
ก็เลยค่อยขับหลังจากก่อเหตุ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับ

อาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้หรืออาจจะใช่ก็ได้
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สวนยางพาราที่เจอศพเมื่อคืนนะครับ
นี่ฮะต้องเดินเท้าเข้าไปแบบนี้นะฮะ
ห่างจากถนนสักสามร้อยเมตร
จุดที่เกิดเหตุที่เจอศพทางญาติญาติก็เอากระสอบถุงปุ๋ยเนี่ย
คลุมจุดที่เป็นรอยเลือดกองเลือดเอาไว้
มีมีดที่ใช้กรีดยางพารา นี่ฮะที่วางพิงต้นยางเอาไว้ นะฮะ
มีโคมไฟฆ่าศีรษะสีเขียวของผู้ตาย แล้วก็มีซองยาสูบใบจากอยู่หนึ่งห่อ
แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของใครอย่างไรนะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นสวนยางพาราที่อยู่หลังบ้านของผู้ตายนะครับ
ห่างจากบ้านแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องนะฮะ ของผู้ตาย ชื่อคุณแตงโม บอกว่าบ้านของเธออยู่ห่างจากจุดที่เจอศพแค่ร้อยสามสิบเมตร
เที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะเธอได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
แต่ถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้านแถวนั้นจะได้ยินเสียงตอนเที่ยงคืนสองนาที
เวลามันอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงหรือว่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้
เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องเขาบอกเที่ยงคืนกว่าได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
ทีแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัดนะฮะเธอก็นอนต่อนะครับ
หลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เงียบสงบลงไม่มีเสียงอะไรเลยเสียงรถจักรยานยนต์ก็ไม่มีเสียงคนคุยกันก็ไม่มี
จนกระทั่ง พี่ชายฝาแฝดของผู้ตาย ออกไปกรีดยางแล้วไปเจอศพ
ซึ่งถ้าสังเกตจากรอยกรีดน้ำยางพาราเนี่ย นั่นเท่ากับว่าผู้ตายเพิ่งกรีดยางได้แค่สี่แถวเท่านั้นนะฮะ
การกรีดยางพาราที่ต้นยางได้สี่แถวเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
ผู้ตายออกไปกรีดยางช่วงห้าทุ่มกว่าสี่ห้าทุ่มประมาณอย่างนี้
มันก็จะน่าพอกับเวลาช่วงที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
แล้วก็ได้ยินเสียงปืน ค่ะ มีเสียงปืนตอนเที่ยงคืนหน่อยหน่อย
ซึ่งลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายเชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
ไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปกรีดยางตรงไหนตอนไหน ซุ่มตอนไหนแล้วหนียังไง ค่ะ
ประเด็นที่สงสัยอย่างเช่นที่เขาตั้งข้อสงสัยเรื่องพฤติกรรมผู้ตายมีการลักเล็กขโมยน้อย
เรื่องนี้ญาติบอกขอชี้แจงหน่อย ไม่จริงนะฮะ มันเป็นข่าวลือ
ถ้าเกิดผู้ตายเขามีพฤติกรรมชอบลักขโมยลักเล็กขโมยน้อยของชาวบ้านจริงเนี่ย
ป่านี้ถูกแจ้งความจับไปแล้ว ไม่เคยมีใครแจ้งความอะไรเลย
ก็คิดว่าเด็กจุดประทัดเล่นอะไรแบบนั้นเลย
ส่วนนายทศพรนะฮะ ชื่อเล่นชื่ออบนะฮะ พี่ชายฝาแฝดของผู้ตาย
น้องฝาแฝดผู้ตายเนี่ยนะฮะชื่อทศพลชื่อเล่นชื่ออู้อ่านี่คือทศพรพี่ชาย
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับประมาณหนึ่งทุ่มน้องชาย
จักรยานยนต์ ไปนั่งเล่นกับเขาแล้วก็ญาติอีกคนนึงที่บ้าน
ก็ในวงก็พูดคุยกินข้าวกันตามปกตินะฮะ
คือเขาอยู่คนละหลังนะฮะพี่ชายน้องชายฝาแฝดเนี่ย
แล้วปกติน้องชายจะขี่จักรยานยนต์ไปนั่งเล่นบ้านพี่ชายช่วงค่ำ
เป็นแบบนี้ทุกวันจากนั้นน้องชายก็ขี่รถกลับบ้านตัวเอง
ก็ขี่กลับไปสักช่วงใกล้เที่ยงคืน
ก่อนจะไปยังถามน้องนะน้องได้ถามพี่นะครับ
บอกจะเข้าไปกรีดยางกี่โมง พี่ก็บอกน้องบอกเดี๋ยวตามเข้าไป
จนตีสองอะ พี่เขาก็ไปกรีดยาง ขี่จักรยานยนต์เข้าไปไปถึงสวนยางพารา
ตอนนั้นน้องก็ถูกยิงนอนเสียชีวิตไปแล้ว
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุอะไรทั้งสิ้นนะฮะบางคนอาจจะมาคิดว่าเอาเจอศพคนแรกเป็นคนยิงน้องตัวเองหรือเปล่า ค่ะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายน้องตัวเองไม่ได้ยิงน้องตัวเองตายนะครับ
ส่วนปมสาเหตุเชื่อว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะก่อนหน้านี้น้องชายของเขาเคยคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจอย
แล้วก็เลิกกันไปได้สักสี่ห้าเดือน
ระหว่างที่คบกันน้องมักทำร้ายร่างกายจอยอยู่บ่อย
ที่สำคัญก็คือแฟนเก่าของจอยเนี่ยตอนนั้นเขาติดคุกอยู่
ทีนี้พอพ้นโทษออกมาไม่รู้ว่าจอยกลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่า
แล้วก่อนที่จอยจะเลิกกับน้องเขาเนี่ยเมื่อสี่ห้าเดือนก่อนเคยขู่เอาไว้
บอกจำเอาไว้นะ ถ้าเกิดแฟนเก่ากูออกมาจากคุกเมื่อไหร่เนี่ยจะตามมาเอาคืน
คือจอยไปขู่น้องชายของเขา
คือจอยเนี่ยเคยขู่เอาไว้อย่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าพอจอยเนี่ยเลิกกับน้องเขา
แล้วจอยไปฟ้องแฟนเก่าที่ออกมาจากคุกหรือเปล่า หรือเปล่า
ที่บอกว่าจะตามมาเอาคืนเนี่ยคือตามมายิงน้องเขาหรือเปล่า
เมื่อสองวันก่อน จอยนะ กับแฟนเก่า เคยมาซื้อของที่ร้านขายของชำ
ฝั่งตรงข้ามบ้านของน้องชายด้วย
ไอ้นี้ไปหาแฟนเก่าแฟนเก่าก็

ตอนที่ว่าแฟนเขาเขาอยู่ในคุกตอนที่ว่าเขาอยู่กับน้องผมใช่ไหม
เขาก็ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะตบตีกันบ่อย
แล้วแฟนแฟนของเขาชื่อจอยใช่ไหม
ก็ว่าเดี๋ยวย้ายแฟนกูออกมานะ
เดี๋ยวกูจะเมามึงคืนออกจากคุกก็ประมาณสี่ห้าเดือน
เขาก็หนีไปประมาณสี่ห้าเดือนนั้น
ส่วนพ่อของผู้ตายนะครับ
ยืนยันว่าลูกชายไม่มีศัตรูที่ไหน

โดยปกติเวลาออกไปกรีดยางกันตอนกลางคืนเนี่ย
ปกติแล้วแฝดพี่อะนะ
คือทศพรเนี่ยเขาจะไปกรีดยางก่อนนะ

แล้วแฝดพี่ตามไปที่หลัง
พอไปก็ไปเจอน้องชายถูกยิงตายไปแล้ว
ทีนี้ก็แม่จะได้เอาให้สิ้นสงสัยไป
เราก็เลยถามพ่อว่าพ่อมันเป็นไปได้ไหมอะ
ว่าเออมันอาจจะเป็นการยิงกันเอง

พ่อยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนนะ

แล้วก็มาเห็นแฝดน้องมากรีดยางก่อนเนี่ย
แล้วมายิงแฝดน้องเขาตายยิงผิดตัวเนี่ย

แล้วเชื่อว่าคนร้ายต้องมาซุ่มอยู่แล้ว
พ่อบอกว่าคนทำผิดก็ต้องรับกรรมที่ก่อเอาไว้

พ่อก็ถือว่าพ่อก็อโหสิกรรมให้ได้
แต่ขอให้ได้ให้ออกมารับโทษก็แล้วกัน
ในใจพ่อให้น้ำหนักไปยังปมการก่อเหตุครั้งนี้เป็นเรื่องอะไรไหมคะ ผม

มีกับเราเองก็ไม่มี

ติดก็เลยถ้าทำไม่ติดก็คอยรับเวรรับกรรมไปเอง

มันต้องรู้ครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติรับศพ
ส่วนเรื่องการคลี่คลายคดีตำรวจก็ลงพื้นที่สอบพยานแวดล้อมอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะเรียกตัวผู้ต้องสงสัยต่างเนี่ยมาสอบปากคำอีกทีนึง
โดยเฉพาะตามข้อมูลที่พี่ชายของผู้ตายบอกเอาไว้
ที่สงสัยไปที่แฟนเก่านะฮะ
ที่จะไปบอกอดีตแฟนที่เคยติดคุกแล้วออกจากคุกมา